หมอไก่อยู่กับเราแล้วสวัสดีครับ

สามราศีที่จะรวย

อ่าค่ะเอ่ออันดับที่สามก่อนเลย
อันดับที่สามเนี่ยก็คือชาวราศีมีน
สำหรับชาวราศีมีนเนี่ยเรียกว่าโหช่วงครึ่งปีแรกนะ
การเงินเนี่ยกระท่อนกระแท่นขาดบ้างเกินบ้าง

อ๋อถ้าเป็นสติน่าจะเป็นราศีดิฉัน

ก็คือดวงดีขึ้นนะคะเริ่มแบบว่าฉายแววความรวย

จะรู้สึกว่าโหทำไมช่วงนี้ออร่าแรงจัง
รู้สึกออล่ามันพุ่งเข้ามากระแทก

ราศีดีนะ วันนี้ยิ้ม

สบายใจเลย สบายใจค่ะ

ที่สองค่ะที่จะมีเงินถุงเงินถัง
อันดับที่สองก็คือชาวราศีกัน

คือชาวราศีกันเนี่ยจะลงทุนก็ได้เสี่ยงดวงก็ได้

เรียกว่าโอ้โหแบบมีโอกาสได้ผลกำไรมาก

แต่ว่าดีนะคะคือชาวราศีกันเนี่ยต้อง

อ๋อ ทำไงต่อเหรอคะ?

แล้วทำไงต่อคะทำบุญเสริมดวงต่อไป
ไม่ถ้าสมมุติว่ารู้อย่างนี้แล้ว

จะรีบลงทุนหรือว่าวางแผนการทำงานให้ดี
เพราะว่าหลังจากกันยา หลังกันยา

เพราะฉะนั้นใครที่ราศีกันนะช่วงนี้โกยไปก่อนก็แล้วกันนะคะ
ส่วนราศีที่ดวงครึ่งปีหลัง
มีเงินถุงเงินถังเป็นอันดับหนึ่งได้แก่

ค่ะ กรกฎนะครับเป็นยังไงครับ
ชาวราศีกรกฎเนี่ยดวงการเงินเนี่ยโอ้โหพุ่งมาก

เขาเรียกว่ามีโอกาสได้ลาบจากการทำงานด้วย

เช่นแบบอาจจะแบบไปเป็นในหน้าได้เงิน
หรืออาจจะขายสินค้าได้ล็อตใหญ่

อยู่ดีมีบริษัทมาเหมาทีห้าสิบคันอย่างนี้

นี่แหละครับมันก็เตรียมตัวเป็นเศรษฐีให้ดีนะ

ตั้งแต่ช่วงแบบกรกฎาคมไปถึงช่วงปลายปีเลย

เคล็ดลับในการเสริมดวงเรื่องการเงินล่ะหมอไก่

ถ้าสมมติว่าวันไหนเราคิดว่าเราจะไปเสี่ยงดวง

ให้เราเอาเงินใส่ในกระเป๋าสตางค์ให้เยอะหน่อยให้มันบวมหน่อย

ใส่ให้ถูกนะใส่เงินนะถึงจะโชคดี อ่า
เขาเรียกว่าเป็นเคล็ดลับเรียกโชคลาภเข้ากระเป๋า
งั้นเดี๋ยวต้องหาเงินมาใส่แล้วล่ะค่ะ

ค่ะแล้วยังมีอะไรอีกไหมคะหมอไก่

อ่าตู้เย็นเนี่ยเขาเรียกว่าเหมือนเป็นคลังสมบัติของบ้านเลยนะ อ๋อ อ๋อเหร

อบางคนเนี่ยเหมือนกับตู้เย็นก็ปล่อยไว้ให้โล่งๆมีแต่น้ำ เปล่า ค่ะ

เกิดอะไรเข้าไปเนี่ยโอ้โหมันเย็นแต่ไม่มีอะไรเลย
ควรจะมีของบ้างควรจะเอาของมาแช่บ้าง
แน่นจนปิดไม่ได้แล้วค่ะตอนนี้
เอางั้นเลยค่ะเปิดทีปุ๊บทะลักออกมาเลยใช่ไหมคะ

คือต้องมีของบ้างถ้ามีของบ้างเนี่ยหมายถึงว่าอุดมสมบูรณ์มีเงินทองแบบว่าเหลือกินเหลือใช้
คือมีของในตู้เย็นบ้างคือไม่ใช่ว่าแน่นจนเกินไปแบบน้องใบตอง
ที่ว่าอัดเข้าไปไม่ได้แต่มันก็มีแบบพอดีพอดีแต่ดูแล้วแบบเออมันอุดมสมบูรณ์นะ
อะไรก็ได้ใช่ไหมหมอไก่ไม่ต้องเป็นพิเศษว่าต้องเป็นไข่เป็นแอปเปิ้ลเป็นอาหารหรูหรา
ไข่ก็เหมือนกับความอุดมสมบูรณ์ความร่ำรวย
และจบรายการของเราติดตามข่าวสักครู่แล้วก็แชร์ข่าวสาวสตรองด้วยนะคะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามจนถึงช่วงท้ายรวมถึงทุกข้อความไลน์ด้วยนะ
วันนี้วันไข้เลือดออกใช่ไหมถ้าเจอยุงลายให้รีบตบแต่ถ้าอยากมีคนคบให้รีบทักนะจ๊ะ ลากันไปก่อนค่ะคุณผู้ชม
ทักกันมาเลยสวัสดีครับ